กราบไหว้พญานาคบอกเลยว่าจะได้ของดีของเด็ดกลับมาครับ
นี่ไปที่วัดแห่งนี้ฮะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
สติภาวนาพิรตารามนะฮะที่บ้านขาพัฒนาตำบลทัพทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
บรรยากาศเขาบอกว่าไปกราบไหว้ทั้งเจ้าปู่และเจ้าย่า
เจ้าปู่เป็นใครก็คือพญานาคเขมะวันตะนคราช
เจ้าปู่นะ อีกหนึ่งท่าน นาคีหทัยศรีมณีวัน เจ้าย่าครับ

ไปกราบไหว้เจ้าปู่เจ้าย่านะในพิธีบวงสวงก็จะมีการถวายเครื่องสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และพระกัลยาณมิตรบริวาร และมีบรรดาศิษยานุศิษย์ผู้มีจิตศรัทธา
เดินทางมากราบไหว้ด้วยถามว่าที่ไหนสุรินทร์ใช่ไหม

แต่เขาบอกว่าคนที่มากราบไหว้ส่วนใหญ่สาธุชนที่มาเนี่ย

มาที่สุรินอีสาน

เออมาจากสุราชเพื่อมาที่สุรินทร์
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น

สุพรรณมาที่สุรินทร์

ก็บังยังยังจะมาที่สุรินทร์
เดี๋ยวใจเย็นเราค่อยพูด
มันจะเป็นสุขาอยู่แล้ว

ตกลงว่ามาที่สุรินทร์กันหลายคนเลย

เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชคนะฮะ
ต่างมากราบไหว้ขอพรและที่สำคัญ

ต่างคนต่างวิ่งหากันจ้าละวัน
ไปยังแผงลอตเตอรี่

อันนี้ส่วนหนึ่งก็คือยินดีกับแม่ค้าพ่อค้านะ

เพราะว่าเขาเห็นสิ่งนี้ไอ้ทูบเสียงทายเนี่ย

ไอ้แผงที่ว่าขายดีเนี่ยก็ดีใจด้วย
แต่ไอ้ของที่เป็นเลขดีเลขเด็ดที่เขาเห็นพร้อมกันเนี่ย

ถามหน่อยสิสุดท้ายแล้วทำยังไง
วิธีการง่ายสุดขอเลขใกล้เคียง

ขยับไปอีกนิดอีกชิดอีกหน่อย
อะไรประมาณเนี้ยเออแต่พูดถึงนะแต่ละคนก็ไปซื้อกันนะ
เขาก็หวังว่าวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ก็จะได้โชคได้ลาบกลับไป

แต่ดีใจกับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาไปขายแบบตามแผงพวกนี้

บางทีมันเหลือเต็มแผงไปหมดเลยอะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เวลามาขายผมมักจะเหลือแบบใบสองใบ

ใบเลย เออนะเดินไปสักพักหนึ่งเหลือสองสองแก้วเองค่ะพี่

เนี่ยเวลาเวลาคุณชนะเขาเดินไปเขาจะ
เขามักจะแบบมีจุดอ่อน

ก็ส่วนใหญ่ถ้าแบบถ้ามาเป็นถาดเขาจะขายไปเหลือแก้วสองแก้วอะไรอย่างนี้
แล้วแก้ละสามร้อยโอ้โหสามร้อยเอง

มาอีก มา อีกถาดใหญ่ เออ

คอ